ไปดูที่นครสวรรค์กันหน่อยนะคะตามความคืบหน้ากันต่อจาก
ไปก่อเหตุยิงลูกเขยตัวเองจนเสียชีวิตครับโอ้โห
การขโมยเงินกันสามพันบาทอ่า

เอาไว้แล้วก็จะส่งตัวไปฝากหางวันพรุ่งนี้แล้วนะ
แต่ลักษณะคือท่าทางค่อนข้างที่จะเครียดมาก
ถึงขั้นต้องขอยาแก้ปวดจากเจ้าหน้าที่มากินเลยนะคะ
คุณตาเทียบหรือว่านายเทียบช่วงโชธนะคะ

ในการยิงนายบัลลังลูกเขยจนเสียชีวิต
แล้วก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านในตำบลท่าตะโก

ตำรวจใช้เวลาปิดล้อมเจรจากลายเกลี่ย
อยู่ประมาณสี่สิบชั่วโมงนะคะ
ปู่เทียบยอมมอบตัวบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องไปตามลูกสาว
ที่แกยิงเสียชีวิตตามมาจากลบบุรีเลย

ไปตามกลับมาที่นครสวรรค์เพื่อเจรจากับปู่เทียบ
เพื่อให้ออกมามอบตัวเพราะตอนนั้นเนี่ยที่ตำรวจเจรจาปู่เทียบ
มีลูกซองมีปืนลูกซองยาวอยู่ในมือข้างหนึ่ง

ตำรวจก็กลัวว่าแกจะเครียดแล้วก็เกาะเหตุอะไรที่มันบานปลายไปกว่านั้นนะคะ
เรื่องต้นส่งตัวแกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

เป็นคนยิงลูกเขยจริง
พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด

เทียบแกบอกว่าแกโมโหอะ
ลูกเขยขโมยเงินที่เก็บไว้เป็นค่าเทอมให้หลานสาว

ส่วนเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยที่เจรจากันแล้วแกไม่ยอมออกมา

แกบอกว่าแกไม่ได้คิดที่จะยิงตำรวจเลยนะ

แล้วนี่ตำรวจจะคิดจะยิงไหมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตำรวจอะ ไม่คิดนะไม่คิด ฮะ โอ้ยผมไม่ ไม่ได้ยิง

ตาย ใช่แล้วนี่ไงเพราะพอรู้ไงว่าคุณลุงเนี่ยจะยิงคุณตาจะยิงตำรวจตายตำรวจเลยไม่กล้าเข้าไป เขาบอกว่าคุณตายิงปืนแม่น ผมไม่ยิง
ใช่ไหมครับ บอกว่า

แกก็โยนออกมา แกแสบแกหาย ใช่ค่ะคือเมื่อวานสถานการณ์

แต่ทีนี้เรื่องที่บอกว่าลูกเขยเนี่ย

ทางฝั่งญาติของผู้ตายเนี่ยคือลูกเขยของปู่เทียบเนี่ย
เขายืนยันว่าไม่เชื่อ
เพราะว่าโดยลักษณะนิสัยพฤติกรรมต่างแล้วเนี่ย

ไม่ใช่คนที่จะไปลักขโมยเงินอะไรแบบนั้น

แล้วก็หายไปตรงนี้ก็ต้องไปต่อสู้คดีกันต่อไป
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงมันมีประเด็นเรื่องของยาเสพติดอีก
ว่าแบบลูกเขยเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า

แต่ฝั่งครอบครัวของผู้ตายก็บอกว่าเขาเลิกยุ่งไปนานแล้ว

เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้ว

ที่สพท่าตะโกค่ะนายประทีบช่วงโชธ
ลูกชายคนเล็กแล้วก็ลูกสะพ้ายของปู่เทียบ

เยี่ยมกันทั้งบ้านเลยนะคะมาเยี่ยมแต่เช้าเลย
นำอาหารเช้ามาให้ปู่เทียบด้วยก็กลัวว่าแกจะเครียดกลัวจะทานอะไรไม่ได้
อาหารเช้าของปู่เทียบวันนี้ค่ะ
เป็นโจ๊กหมูแล้วก็ข้าวกล่องเป็นเมนูข้าวผัดไข่นะคะ
ก็เป็นของโปรดของปู่เทียบนั่นแหละเอามาให้กินซึ่ง
เทียบแกก็กินได้นะแกกินหมดกล่องไม่เหลือเลย
และทีนี้ก็ครอบครัวไปสอบถามจากตำรวจหน้าห้องควบคุมขังค่ะ
ถามว่าเออเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างแกนอนหลับไหมแกเครียดหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าค่อนข้างอ่อนเพลียเหมือนกันนะ
ก็ให้นอนอยู่ในห้องขังคนเดียวไม่ได้มีเพื่อนให้พูดคุย
โรงพักพอดีมีปู่เทียบเป็นผู้ต้องหาอยู่คนเดียวไง

ทีนี้กลางดึกเห็นว่าปู่เทียบแกสะดุ้งตื่นขึ้นมา
แล้วตำรวจเนี่ยสังเกตเห็นว่าปู่เทียบแกนั่งกอดเข่า

พูดอะไรไม่รู้พึ่มพำพึ่มพำอยู่คนเดียวจับใจความไม่ได้
แล้วพอตอนเช้าเนี่ยปู่เทียบแกเรียกตำรวจบอกขอยาพาราหนึ่งเม็ดได้ไหม

หัวแล้วก็แกมีโรคประจำตัวหลายอย่างด้วยด้วยอายุอนามที่มากแล้วอะนะคะ
ก็เลยคิดว่าแกคงจะเครียดแล้วก็น่าจะมีความกังวลด้วย
ก็ขอตำรวจบอกว่าขอตำรวจชงกาแฟร้อนให้หน่อยได้ไหมยังปรับตัวไม่ได้
ปกติแล้วชีวิตประจำวันแกเนี่ยตื่นเช้ามาแกจะต้มกาแฟดื่ม
ก็นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนได้นะครับ

คือคุณจะเป็นนักลงนักเลงอะไรที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าไปทำร้ายใครจะเจ็บจะตายก็แล้วแต่แล้วถูกจับเข้าคุกต้องโทษต้องคดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุก

อืม ทีนี้พอเมื่อช่วงเช้าญาติญาติแล้วก็ลูกหลานเดินทางมาเยี่ยมมีอาหารเมนูโปรดมาให้แกดูผ่อนคลายขึ้นนะคะ

ทีมข่าวเราได้คุยกับน้องชายของปู่เทียบค่ะก็คือคุณตาสำรานช่วงโชธอายุเจ็ดสิบสองปีนะ

แกบอกว่าเออก็สังเกตว่าพี่ชายดูดีขึ้นนะคุยเก่งขึ้นยิ้มแย้มขึ้นซึ่ง ปู่เทียบยังคงยืนยันกับน้องชายค่ะว่าเงินแกหายไปจริงๆ เจ็ดพัน บาทอะ
แกไม่ได้ขี้หลงขี้ลืมถึงแม้ว่าจะอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วแกไม่ลืมหรอกเรื่องเงินอะ
แต่ก็เงินหายยังไงก็ไปยิงคนตายไม่ได้

ทีเนี้ยเขาบอกว่าตอนที่ตำรวจพาปู่เทียบเข้าห้องขังเนี่ยปู่เทียบแกเอามีดหมอของหลวงพ่อเดิมที่พกติดตัวเอาให้กับลูกชายไว้ไปเก็บรักษา
ไปปิดล้อมบ้านหลังก่อเหตุก็คือเหตุการณ์เมื่อวานที่ตำรวจเข้าไปล้อมไปเจรจาคุยกันอยู่กว่า สี่สิบ ชั่วโมงเกือบสองวันเต็ม
ครับแล้วมีการโยนแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้านเพื่อจะกดดันให้แกออกมามอบตัวเนี่ยนะคะ
ที่ตอนแรกมีรายงานบอกว่าแกมีปืนทั้งลูกซองยาวแล้วก็ปืนพกสั้นครับนายสำรานน้องชายบอกว่าปู่เทียบแกไม่ได้ถือปืนเลย
ไม่มีแกก็ใช้ชีวิตเหมือนคนแก่เหมือนปู่คนนึงตามบ้านนั่นแหละอืม
วันจุดเตาแก๊สต้มกาแฟชงกินเดินรอบบ้านทำกับข้าว
บนบ้านก็มีทั้งไข่ไก่มีโอ่งน้ำมีข้าวสารมีเตาแก๊สเบื่อ
แกก็แอบดูตำรวจจากรูสังกษีบ้างครับแอบดูตำรวจจากรูหน้าต่างบ้าง
พี่แล้วก็เล่าให้เราฟังอะนะ ใช่เนี่ยแกบอกแกก็อยู่บ้านตามปกติ
ไม่ได้ถือปืนตลอดเวลา ตำรวจก็พูดไปนั่นแหละ ครับ
ก็แอบดูตามรูสังกษีต่างต่างนานานะคะทีนี้จังหวะที่ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาเข้ามาเนี่ย
แสบตาก็แน่นอนแหละก็ฤทธิ์ของแก๊สน้ำตามันทำให้แสบตานะคะ
ครับแกก็เลยเตะกระป๋องแก๊สน้ำตาออกมาอืม
มาณสองกระป๋องได้ซึ่งตำรวจเนี่ยใช้แก๊สน้ำตาใช้ระเบิดควันหลายลูกโยนเข้าไป
แกบอกว่าแต่แกก็ไม่ได้แสบตาอะไรมากมายนะเพราะว่าแกหลับตานั่งสมาธิอยู่ในบ้าน
เลยฮะแกว่างั้นแต่จริงถ้าแบบแก๊สน้ำตาหรืออะไรพวกเนี้ย
มันหายใจมันก็หายใจลำบากเหมือนกันนะคะครับแต่แกบอกแกไม่เป็นไรแกนั่งสมาธิหลับตาอยู่
ทีเนี้ยน้องชายถามคำถามสำคัญเลยแล้วทำไมพี่ไม่ไปมอบตัว เออ
ตำรวจเขาก็ยืนเจรจาแต่โดยดีนะเอาลูกพี่มาเอาลูกสาวมาเอาลูกชายมา
อืมทำไมพี่ไม่ลงไปมอบตัวล่ะมันจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อจะได้ไม่ต้องมีการใช้แก๊สน้ำตา
แกบอกแกกลัวถ้าลงไปกลัวตำรวจจะซ้อมอยู่บนบ้านดีกว่า
แกบอกแกใช้ยุทธวิธีที่แกเคยสู้กับโจรที่มาปล้นบ้านเมื่อปีสองห้าสองสี่
ก็คือเก็บตัวอยู่บนบ้าน เก็บอยู่บนบ้านไม่ออกไปเลย
พี่ชายเป็นยังไงบ้างครับอาการเป็นยังไงดีใจดีดีครับไม่เป็นอะไร
เขาก็พูดดีแจ่มแจ้งอยู่ เออเขายิ้มร่าเริงไหม ผมเข้าไปผมก็ยกมือไหว้พี่
กูไม่เป็นไรหรอกไอ้น้อยสบายดี เออ เขาบอกไหมเขาทำไปเพราะอะไรครับ
ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกครับ กูก็เห็นเขาหมดว่างั้น
แต่เขาไม่เห็นกู เออหมอก็พูดอย่างนี้ นั่งกินกาแฟ
นั่งใช้อะไรต้มอะไรยังไงครับเตาแก๊ส อ้าวเขามี มีสิเตาแก๊สมี
ปิดไฟก็ไม่เป็นไร ไฟฟ้าไม่มีไม่เป็นไร ก็ไฟแช็ก
มี ทำไมเขาไม่ลงไปหาตำรวจล่ะ เขาบอกลุงไหม หมอได้แต่บอกว่ากูไม่ไม่โต้ตอบใครทั้งสิ้น
ตำรวจตำรวจถ้ากูยิงกูยิงไปแล้ว
กูไม่ยิง เออแล้วทำไมไม่ลงไปฮะ ก็ไม่รู้มันก็คงจะกลัวไปอย่างนั้นละมั้ง
กลัวตำรวจซ้อมมัน เลยไม่ลง เออก็เลยไม่ลง รอหลาน
ใช่ ที่ในเทียบแกยิงลูกเขยตายบอกว่าลูกเขยขโมยเงินเจ็ดพันเนี่ย
ก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อเพราะว่าแกหลงลืมเนี่ยนะฮะ
เราก็เลยตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้นะครับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับนี่ฮะนี่ชื่อลุงแสวงฮะนายแสวงอายุเจ็ดสิบหกปีอ่า
เป็นเพื่อนซีกับในเทียบแต่ว่าในเทียบเขาแปดสิบเจ็ดแล้ว
ก็อายุต่างกันหน่อยนะฮะ ลุงแสวงเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันนะ
บอกว่า ในเทียบเนี่ยแกเป็นคนใจร้อนนะครับ นิสัยก็ปกติ
ตั้งแต่วัยรุ่นก็เป็นนักเลงไม่ค่อยยอมคนนะครับ
คือที่บอกว่าลูกเขยขโมยเงินไปเนี่ยลุงแสวงแกบอกแกไม่เชื่อนะฮะ
เพราะว่าปู่เทียบแกเนี่ยเป็นคนหลงลืมนะอย่างครั้งหนึ่งฝาซ่วมที่บ้านหายนะ
แสวงแกบ้านอยู่ข้างปู่เทียบก็มาหาว่าลุงแสวงเนี่ยขโมยไป
เนี่ยลักษณะแบบเนี้ยนะ ก็คือเจอใครก็บอกคนนั้นขโมยไปหมดเลย
แสวงบอกเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนซีกันจริงแต่หลังเนี่ยไม่เอาแล้วไม่ครบด้วยแล้ว
เพราะว่าปู่เทียบแกชักแปลกหลงลืมเวลาอะไรหายชอบโทษคนอื่นนะฮะ
ไม่ค่อยคุยด้วยแหละอย่างเวลาขี่จักรยานไปเจอกันเนี่ยสวนกัน
เทียบก็ชอบแซวแกบอกยังไงจะขี่จักรยานไปจีบหญิงหรือไง
แกบอกแกจะไปจีบหญิงอะไรแกเจ็ดสิบหกแล้วเนี่ยปู่เทียบแกเหมือนกับ
แกหลงหลงลืมแล้วก็ชอบคิดไปว่าแกยัง หนุ่มยังแน่นหรืออะไรยังไงเนี่ยฮะ ยังหนุ่มยังแน่น

ตอนนี้เขาหาว่ารถต้นไม้
แล้วฝาซ่วมหายหากว่าเราไปเอา
ฝาซ่วมไอ้ปิดนิดปิดเปิดสำหรับถ่าย
ด้วยความด้วยแก่แล้ว

ลุงแหวงสู้เขาได้ ไม่ได้เราไม่สู้เขา แล้วเห็นบอกเขายิงโจรยิงอะไร เออจริง

เทียบล้างแค้นเนี่ย

อะไร เคยถามเขาไหม

ไม่เอา

ต่างเพิ่มเติมนะครับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ไป
ด้วยนะฮะตรวจสอบแล้วเนี่ยสภาพบ้านเนี่ยนะฮะด้านนอกฝาบ้าน
ก็เสียหายบางส่วนนะฮะส่วนฝั่งที่เป็นผนังสังกษีที่เป็น
รูนะฮะก็มีเสียหายนะครับนี่ฮะเป็นอย่างนี้นะครับในบ้าน
ข้าวของเครื่องใช้ที่ทำให้ในเทียบสามารถอยู่ได้สี่สิบชั่วโมง
ได้เนี่ยตำรวจปิดล้อมตัดไฟฟ้าก็ยังอยู่ได้เนี่ย เราจำลองให้
ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับในบ้านนะครับในบ้านมีโอ่งน้ำอยู่
สองโอ่งนะครับมีเตาแก๊สมีข้าวสารมีไข่ไก่อยู่หนึ่งแผง มี
ไฟนะครับแต่ก็หุงข้าวด้วยแก๊สนะทำกับข้าวด้วยแก๊สนะครับ
แกบอกว่าแกก็กินยาได้ครบทุกมื้อด้วยบอกลูกนะก็เลยอยู่
ได้นะครับชาวบ้านบอกว่าปกติปู่เทียบจะชอบให้อาหารสุนัขอยู่
ตัวหนึ่งมันชื่อเจ้าแก่มันก็อายุเยอะแล้วเจ้าแก่เนี่ยนะครับพอปู่
เทียบไม่อยู่นี่ตอนนี้มันก็หงอยหน่อยไม่มีใครเอาอาหารมา
ให้นะครับคุณนฤทธิ์ไปก็ไปเจอเจ้าแก่นะนอนอยู่หน้าบ้านนะ
ครับ มันก็หงอยๆจริงๆนะฮะคุณนฤทธิ์บอกนะครับท่านผู้
ชมครับเดี๋ยวถ้ามีภาพเจ้าแก่จะให้ดูนะฮะสุนัขที่ปู่
เทียบเขาเลี้ยงอยู่อ่าก็ ตอนนี้เจ้านายมันก็ไม่อยู่แล้วนะครับตอน
ตำรวจแจ้งข้อหาในเทียบคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับจะ
นำตัวไปฝากขังต่อศาลนครสวรรค์เช้าวันพรุ่งนี้นะฮะศาล
ท่านจะให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟัง
อีกทีหนึ่งส่วนนายบัลลังลูกเขยที่ถูกในเทียบยิงเสีย
ชีวิต จะมีพิธีชาปนกิจศพที่วัดบ้านทรายจังหวัดลบบุรีวัน